น่ากลัวค่ะอยากให้จับตัวได้เร็วเหมือนกัน
เป็นการทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปจริง

ผู้ชายคนนี้นะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา

แล้วก็บอกว่าพี่มอเตอร์ไซค์ผมเสียขอแวะพักหน่อยสิ
ผู้หญิงใจดีก็อุตส่าห์จะช่วยเหลือให้
แล้วจังหวะที่ผู้หญิงเดินไปจะเอาน้ำเอาท่ามาให้ผู้ชายคนนี้ดื่ม
ผู้ชายคนนี้ประชิดตัวแล้วขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
คุณคิดดูสิเอาใบมีดตัดย่ามาขู่ด้วยนะ
ถ้าเกิดไม่ยอมเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายให้หมดเลย

ใช่ค่ะนี่คือยื้อแย่งใบมีดกันจนเธอได้รับบาดเจ็บเนี่ยปฐมพยาบาลอยู่นักข่าวของเราไปถามนะเธอยังแบบ
วัญหนีดีฝ่อยังขวัญเสียเสียงสั่นอยู่เลยอะ ใช่ เออ จริงค่ะนี่คือคุณดวงพรอุดอามาตย์นะคะอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวยโสธรผู้หญิงคนนี้บอกอุตส่าห์ไว้ใจนะอุตส่าห์ช่วย เหลือนะทำคุณบูชาโทษจริง ช่วยหมายังดีกว่าช่วยอันนี้อีกนะ
เธอเล่าให้ฟังตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องพยายามประถมพยาบาลนะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยตำรวจนี่นี่ตำรวจสพเมืองยะโสธรเนี่ยมาถึงแล้ว
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็มาเก็บหลักฐานด้วย
คือคุณดวงพรเล่าว่าเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลย
อยู่ที่ตำบลสำรานอำเภอเมืองยะโสธร
แล้วมีวัยรุ่นคนหนึ่งใส่เสื้อยีนแขนยาวใส่กางเกงยีน

บอกว่าพี่ผมขอพักเหนื่อยหน่อยได้ไหม

รถผมมีปัญหาไปต่อไม่ได้แล้วผมขอพักตรงบ้านพี่แป๊บหนึ่งได้ไหม

ใช่ค่ะเพราะว่ามีเด็กสองคนถูกไหม

ผู้ชายคนนี้เดินตามหลังแล้วมาประชิดตัวคุณดวงพรเลยครับ
เอามือมาล็อกคอแล้วขอมีอะไรด้วย

คือเจ้าผู้ชายคนนี้
เอาใบมีดตัดย่าที่อยู่ในห้องเก็บของมาขู่ไง
แล้วบอกถ้าเกิดว่าขัดขืนนะเดี๋ยวจะฆ่าให้หมดเลยทั้ง

ใช่ยื้อแย่งมีดกันจนมีดมาบาดมือไง

บอกว่าอย่าทำอะไรเลยนะ

ใช่ค่ะคุณดวงพรหนีขึ้นไปไปขึ้นอยู่ที่รถนะ
นั่งที่รถแล้วแล้วผู้ชายคนนี้มันก็พยายามจะเปิดประตู
จนคุณดวงพรต้องอ้อนวอนขอร้อง

ทีนี้คนร้ายมันเห็นแบบนี้มันก็เลยยอมหนีไปค่ะ
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงหนูก็เลยขอชีวิต
หนูก็เลยพยายามล็อกรถมันล็อกไม่ทันมันดึงออก

หนูก็ขอหนูก็เลยบอกว่าหนูจะไม่แจ้งความ อ่า

หนูเห็นถึงตรงนู้นแล้วหนูก็พาลูกหนูวิ่งออกข้างหลังค่ะ

เขาไปก่อนแล้ว อ๋อ

หมดเลยค่ะ แล้วก็เขาพยายามจะข่มขืนหนูแต่ว่าหนูก็ดิ้นนะคะหนู

หนูก็ไม่รู้จะทำยังไง ให้เขาทำอะไรไม่ได้
โอ้โหคุณคิดดูว่าคุณดวงพรจะกลัวขนาดไหนนะ
เพราะว่าตอนอยู่ในรถนะปรากฏว่า
นี่แม่ของเธอก็ต้องวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่ง
ลูกน้องของเธออีกสองคนก็ต้องวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่ง

แม่ตัวเองก็ห่วงลูกตัวเองก็ห่วง

บอกว่าถ้าไม่ลงจากรถนะเดี๋ยวจะไปฆ่านู่น

คุณอยากให้ตำรวจจับตัวได้เร็วเหลือเกินนะคะ

ตำรวจสพเมืองยะโสธรตอนนี้กำลังเร่งแกะรอยคนร้าย
ดูสิเห็นคราบเลือดที่มันหยดอยู่ในบ้านนะนะ

แล้วเนี่ยมีดตัดย่ามันก็คมเอามาขู่
นี่คือหวังจะเอาชีวิตเลยนะคะ